ขึ้นจริงๆนะคะในช่วง นี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะถ้าสมมุติว่าช่วงที่ผ่านมาชาวราศีเมถุนนะคะมีเรื่องให้เครียด เออมีเรื่องให้กังวลใจอาจจะเหมือนก็ทุกข์ใจท้อแท้ใจจนแบบบางทีก็หมดไฟอะ อ๋อ ค่ะ ครับ เหมือนอยากลาออกอะเนาะ ครับ ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่เคยบ่นว่าอยากลาออก คือบางทีเราเหนื่อย เราอาจจะมีท้อบ้าง ค่ะ อ่า
แต่เราก็ไม่เคยคิดจะจากไปไหน อืมแต่ช่วงนี้จะดีขึ้น อ่าใช่นะคะถ้าสมมติว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีปัญหาเคยมีอุปสรรค ลืมลืมมันไปบ้าง อ่าลืมมันไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอุปสรรคปัญหานะคะเริ่มที่จะลดน้อยลงไปแล้ว ทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะความสำเร็จก็เริ่มแบบฉายแววอะเริ่มแง้มมาทีละนิด ทีละนิด เคยมี ลืมมันไป ค่ะ ครับ ค่ะ นี่
ก็จะมีเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วย โอ้ดีจัง อ่าใช่นะคะอย่างในเรื่องของการงานนะคะ
แนวไหนทำงานประจำหรือว่าจะทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ
ยิ่งถ้าสมมติว่าทำงานที่ถูกโฉลกกับตัวเอง ยิ่งดีมากเลย ครับ
บางคนบอกถูกฉลกตัวเองเป็นงานอะไรยังไงคะ
งานที่ถูกฉลกกับชาวราศีเมทุนนะคะจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับคนเยอะ

พวกงานขายก็ได้งานประชาสัมพันธ์ก็ได้ทำเกี่ยวกับพวกร้านอาหารโหยิ่งดีมาก

วายตอนนี้ยังมีแค่ความคิดเรื่องการทำร้านอาหาร
แต่เรื่องของการทำงานกับคนหมู่มากตอนนี้เราก็ทำอยู่ไงคนเยอะ
ผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีนารีอุปถัมภ์ไหมอยากได้ตรงนี้มากเลย
นี่แสดงความหื่นออกมาเลย เออเออ
แสดงความอยากรู้ว่าแบบ อยากรู้
ดวงเขาเนี่ยจะต้องยังไงมีเพื่อนร่วมงานอุปถัมภ์ไหมคะ

มีนะคะก็คือเขาเรียกว่าจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ

บางคนนะย้ำว่า ไม่ต้องพูดหรอกว่าใครค่ะหมอ
ไก่ก็แค่เพื่อนร่วมงานบางคนเท่านั้นค่ะ

คอยให้เหมือนกับว่าชาวราศีเมทุนเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น

ช่วยให้ลำบากกว่าเดิม
จริงแล้วก็เหมือนราศีเมทุนเองเนี่ยดวงเรื่องการงานดีขึ้น
จะมีผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนร่วมงานช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ
แล้วอย่างนี้ราศีเมทุนเองมีเคล็ดลับเสริมดวงยังไงให้ปังขึ้นอีกเรื่องงานไหมคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีเมทุนนะคะดวงดีแต่ยังไม่หยุดอยากจะไปไกลกว่านั้น

ให้หาต้นไม้ต้นเล็กนะคะมาวางไว้บนโต๊ะทำงานนะคะ
ทางมุมทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นทิศนำ
นะคุณชนะจดไว้นะเอาเข็มทิศเดินดูเลย
เอาต้นไม้ต้นเล็กนะ ใช่ต้นเล็ก
ไม่มีหนามอันนี้หมอไก่เคยบอกถูกไหมคะ
ดวงการงานโดดเด่นมากอีกหนึ่งราศีก็คือ

ศีธนู ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงเนี่ยดีหลายเรื่องเลยนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของผู้อุปถัมภ์นั่นเอง
อ๋อ ดีจัง นะคะใช่เลยค่ะในช่วงนี้นะคะชาวราศีธนูเนี่ย
จะทำอะไรก็แบบประสบความสำเร็จแบบง่าย
คือไม่ยากไม่ต้องเจอกับอุปสรรคเหมือนที่ผ่านมานะคะ
และที่สำคัญก็คือที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างแรกเลย

อีกเรื่องหนึ่งก็คือมีคนคอยช่วยเหลือ

เพราะฉะนั้นก็แบบเหมือนกับเป็นแรงหนุน
ให้เรานี่แบบประสบความสำเร็จได้ง่าย

ก็จะทำให้เรื่องของงานของราศีธนูเนี่ย

หลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ลำบากเท่าเมทุนถูกไหมคะ
แต่ก็จะดีขึ้นเรื่อยหลังจากที่มีแบบ
น้ำพักน้ำแรงในการมุ่งมั่นทำงานกันมาอย่างยาวนาน
ผลตอบแทนมันจะผลิดอกออกผลในช่วงนี้
แล้วราศีธนูเองมีเคล็ดลับในการเสริมดวงยังไง

ขอให้หาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกการศึกษา
ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกเด็กการช่วยเหลือสถานศึกษาอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดียิ่งเลยค่ะ

ใช่นี่ราศีธนูนะคุณเมถุนไม่ต้องทำแล้วนะ
ก็เคยทำแล้วมันไม่ค่อยจะได้ดีเท่าไหร่
เอาเป็นว่าให้ราศีธนูเขาทำเรื่องของการศึกษาหรือว่าทำบุญเพิ่มนะคะ
ส่วนราศีต่อไปที่ดวงการงานก็โดดเด่นไม่แพ้ใครนั่นก็คือ

ราศีกุมนี่เป็นราศีของน้องใบตองนะ

ชาวราศีกุมนะคะเขาเรียกว่าอภิมหาโชคหล่นทัพ

ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตแล้ว
เขาเรียกว่าเป็นราศีที่แบบดูดีมีอนาคต
ดูดีมีอนาคตแล้วมันต้องวิ้งวังขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ดูมีอนาคตไงยังไง

การงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ง่าย

มีคนแก่อุปถัมภ์

เดี๋ยวเดี๋ยวคนแก่อุปถัมภ์นี่ยังไง
ไม่ใช่แบบว่ามาถึงนี่แบบว่าไม้เท้าสั่น
อย่างนั้นหรือเปล่า แก่ไป

หรือว่าเขาเรียกว่ามีตำแหน่งที่สูงกว่าเรา

อย่างบางคนค้าขายก็แบบเป็นพวกลูกค้า
เขาก็จะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเรา
เราเข้าหาผู้ใหญ่เอาเคารพลบนอบหน่อย

ใช่ค่ะแล้วอย่างนี้คือเห็นเขาว่าคนที่ดูไม่ค่อยจะเป็นมิตรจะกลับมาดีกับเรายังไง
ก็คือถ้าสมมุติว่าเจอคนที่แบบดูเหมือนจะไม่ค่อยดีกับตัวเรา
เขาจะกลับกลายเป็นมิตรแบบงงกลับมาทำดีกับตัวเราเพราะว่าตอน
นี้เราดวงเด่น อ่าเขาก็เหมือนกับว่าจะเข้าหาเรามากขึ้นหรือว่า ถ้าคนที่ไม่ดี อ๋อ ค่ะ

ก็แบบเป็นศัตรูกับเราเลยอยู่ๆจะหายไป อ่าใช่ ก็คือเหมือนกับดวงชะตาของเรามันราบรื่นมากขึ้น สบายมากขึ้น ใช่ อาโอ้ จะหายไป โอ้ เหรออ้าว น้อง ใบตองวันนี้กินข้าวหรือยัง อืม อะ จ้ะอืมทำไมคุณดูดีผิดปกติวันนี้ เอาเป็นว่าอยากได้เคล็ดลับเสริมดวงให้กับราศีกุมแล้วกันค่ะ หมอไก่ ครับ อ่านะคะในวันพระนะ คะควรที่จะหมั่นไหว้พระสวด มนต์นะคะแล้วก็ถวายน้ำถวายพวงมาลัยนะคะ อย่างน้อยเนี่ยติดต่อกันสามวันพระ อา ค่ะ อืม อืมอืม
ที่ทุกคนเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ได้ไม่ใช่แค่ว่าสามราศีนี้นะคะแต่ ว่าทุกๆราศีสามารถนำไปปรับ ใช้ได้ให้ตรงตามความต้องการของตัวเองก็แล้วกัน และวันนี้แน่นอนมีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่นะคะและผู้โชคดีก็จะได้รับวัตถุมงคลไปด้วยนะคะและผู้โชคดีท่านนั้นก็คือ คุณอนุครับอืม จ้ะ วัฒน์เอียดเกลี้ยงค่ะเกิดวันที่ยี่สิบมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะคะถามมาเรื่องของการงาน

ตอบแทนมา ใช่ ใช่ค่ะ อ๋อเป็น ทรัพย์สินส่วนตัวเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนเป็นการลงทุนหลักทรัพย์อะไรต่างๆว่า กันไปนะเรื่องของการเงินก็โอเคอยู่แล้วเรื่องของความรักล่ะคะเห็นวงเล็บมาว่า ยังโสด ใช่เลยค่ะ อ่า อ่า เอาจะมี ไหมคู่จะมีไหมหรือจะต้องโสดต่อไป ดวงของเขานะเขาเรียกว่าเป็นดวง hardcore hardcore ก็คือหมายถึงว่าเวลาที่ไม่มีความรักคือเงียบก็คือเงียบเลย เงียบแบบเงียบกิ๊บเลยนะ คะอ่าแต่ว่าเวลามี จะมีเข้ามาแบบสองคนเบิ้ลๆให้เราเลือกนะคะซึ่งตอนนี้เป็นแบบนั้น ดวงมายังไง อะ hardcore เหรอ เงียบ เลย เอออุ้ยชีวิตดีจัง
คือดวงคุณอนุวัฒน์เนี่ยถ้าเกิดมีความรักเนี่ยอาจจะต้องเลือก ใช่ไหมคะ แต่ถ้าตอนนี้ไม่มีแปลว่าก็ต้องรอไปก่อนแต่ถ้าเข้ามามันจะปวดหัวนิดนึงว่าเอ๊ะเราจะไปทางไหน ดี กำลังจะมาแล้วหมอ ไก่แอบบอกใช่ ใช่ค่ะ จะ ซ้ายหรือ จะขวาแล้ว กำลังจะมา บอกหน่อย มันมันมันมันเร็วแค่ไหนกว่าจะมาคุณอนุวัฒน์เขาจะได้รอถูก ก่อนวันเกิด มา ก่อนวันเกิดเออ ก่อนวันเกิด กำลังจะมาแล้วเนี่ย ก่อนวันเกิด ยี่สิบ มิถุนาอะ จำไว้แบบนี้ละกันแต่แน่นอน วันนี้คุณอนุวัฒน์เป็นผู้โชคดีนะคะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปนะคะให้หมอไก่แนะนำหน่อยว่าได้ไปแล้วคุณอนุวัฒน์ต้องทำยัง
ไงบ้าง อ่านะคะด้านหน้านี้นะคะก็คือพระยอดขุนพลนะคะก็คือจะเสริมดวงในเรื่องของการงานโดย เฉพาะนะ คะถ้าสมมติว่าคุณอนุวัฒน์เนี่ยทำงานร่วมกับคนหมู่มาก นะคะหรือว่ามีบริวารเนี่ยอันนี้ถือว่าจะดีมากๆเลย นะคะใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะครับ ค่ะ อืมค่ะอืม นะ ใช่ ถูกต้องค่ะและใครอยากจะเป็นผู้โชคดีเหมือนคุณอนุวัฒน์แบบนี้ง่ายๆเลยคุณผู้ชมเข้าไปติดตามเราใน Facebook Fanpage ตลอดข่าวนะคะเห็นโพสต์หมอไก่แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดพร้อมกับเรื่องที่คุณอยากจะทราบเอาไว้ในนั้นได้เลยเดี๋ยวเราจะคัดเลือกผู้ เอาล่ะได้ไปก็ไป บูชากันนะเนาะ
ชคดีมาสัปดาห์ละหนึ่งท่านนะคะ ครับอาจจะมีเสียงแจ้งเตือนไหมติ้งตรองตรุงตรังติ้งตัง

ข่าวเพจที่มันดังตลอด นี่ไลน์ที่คุณผู้ชมส่งมา จะดังแบบนั้น
คุณหมอไก่ครับพรุ่งนี้เราจะได้เจอกับเรื่องอะไรครับ
นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะมาเช็คดวงกันนะคะ

เพราะว่ามีเกณฑ์ทำงานจนเดี้ยง
เฮ้ยทำงานจนเดี้ยง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวได้ติดตามกันในวันพรุ่งนี้ส่วนวันนี้

ขอบคุณหมอไก่ค่ะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ